ปู่อยากไปปลดปล่อยวิญญาณของไอ้อ่ำ

ถ้าพี่ทำให้ผู้ชายคนนี้หัวเราะได้ พี่ชนะ หล่อล่า

ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ สี่ทุ่มทางไทยรัฐทีวี